คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากการให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อน
ห้องพักแถวบางใหญ่นนทบุรีนะคะ
ในภาพจะเห็นมีผู้ชายสองคนคนหนึ่งใส่เสื้อสีดำคนหนึ่งใส่เสื้อสีแดง
บุกเข้าไปในห้องของผู้หญิงคนนึงค่ะ
แล้วสักพักผู้ชายก็วิ่งออกมาผู้หญิงวิ่งตาม
แล้วก็จะไปยื้อกันอยู่ตรงบันไดแล้วผู้ชายอีกคนไปช่วยห้าม
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนนะคะ
นี่ค่ะก็ผู้ชายเสื้อสีแดงเข้าไป
จะไปที่ห้องของผู้หญิงผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบค่ะ
บอกว่าเป็นลักษณะที่ว่าอดีตแฟนนุ่มบุกไปอารวาส

ผู้หญิงวิ่งตามออกมาแล้วเดี๋ยวจะมียื้อแย่งตรงบันไดอีกนิดนึงค่ะ

บางช่วงก็พยายามจะห้ามเหมือนกันนะคะ

สามพฤศจิกายนค่ะเหตุการณ์นี้

นางสาวกันตะพรอายุสี่สิบก็คือผู้หญิงในคลิปเนี่ยค่ะ
ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมเพราะว่าไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนเธอบอกว่า

กับในเอนามสมมุติอายุยี่สิบห้าปีเป็นพระเอกลิเก
คบกันมาสองปีโดยที่ไม่รู้เลยว่าฝ่ายชายมีภรรยาอยู่แล้ว
วันหนึ่งมีผู้หญิงมาด่าเธอทางเฟซบุ๊ก
ด่าว่าเธอไปแย่งสามีชาวบ้าน
ก็เลยรู้ว่าผู้หญิงคนที่มาด่าเธอ

แล้วผู้หญิงคนนี้กับในเอเขาคบกันมาตั้งห้าปี

ยืนยันว่าเธอไม่รู้จริงว่าฝ่ายชายมีภรรยาอยู่แล้ว
พอเธอรู้ปุ๊บเธอขอเลิกเลย

อ้างกับเธอว่าเธอเป็นแค่แม่ยก

ต้องเอาใจแม่ยกหน่อย
แม่ยกคนนี้อุปถัมภ์อยู่
เธอก็บอกว่าไม่เอาอะขอออกห่างก็แล้วกัน
ผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่ใช่ภรรยา

เธอไม่ครบแล้วล่ะเธอยืนยันว่าเธอไม่ครบ

เธอไปผ่าตัดที่ท้องมา
แล้วก็ขับรถไปล้างแผลไม่ไหว
ก็เลยไหว้วานให้เพื่อนผู้ชายมาขับรถให้
กลายเป็นว่าในเอไม่พอใจ
บุกมาอารวาสทำลายข้าวของในห้อง
ด้วยความตกใจก็วิ่งหนีเข้าห้องน้ำ
ได้ยินเสียงรูดซิปกระเป๋าสตางค์

เธอก็เลยบอกอ้าวในเอขโมยเงินเธอแน่เลยเธอก็เลยวิ่งตามออกมาไปแย่งคืน
เธอบอกเรื่องราวมันเป็นแบบนี้มันก็ แต่ห้องมันเละมาก ดูในห้องเลย
บอกว่าตัวในเอที่วิ่งออกไปจากห้องเธอออกไปพร้อมกระเป๋าสตางค์เธอด้วยนะ
เธอก็วิ่งไปตามทวงคืนก็ยื้อยุดฉุดกระชากกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตรงบันไดที่มีการยื้อยุดกันนะคะ
แล้วเธอก็ถูกในเอผลักถูกเตะด้วยปาเงินคืนให้บางส่วนแล้วก็หนีไป

เธอเลยบอกว่าเธอคบกับในเอมาสองปีหมดเงินไปเป็นแสน

อ้างว่าค่าตัวจากการแสดงลิเกมันไม่เหลือ
ต้องใช้หนี้ให้กับเจ้าของคณะลิเก
แต่ในเอมีเงินซื้อยาบ้า

ในเอมีเงินซื้อกัญชามาเสพตลอด
ขอร้องให้เลิกเสพก็ไม่เลิก

บางทีทำร้ายร่างกายเธอทำลายข้าวของ
ปลาไข่ราดน้ำแดงใส่เสื้อผ้าใส่ที่นอน
ไอ้ภาพที่เห็นเนี่ยเธอถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะ
ที่ในเอไปทำลายข้าวของในห้อง
เธอเลยบอกว่าตอนนี้เธอกลัวมาก

เพราะเหมือนกับในเอดักซุ่มรออยู่

เธอเลยบอกว่าเหมือนกับในเออะ

ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอหมายเรียกจากตำรวจ

เธอก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายนะคะ
เพราะว่าเขาขู่เธอด้วยอะไรด้วยค่ะ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ

ยังไงก็จะต้องให้ในเอคนนี้ถูกดำเนินคดี

ไม่ค่ะเพราะเราขอเลิกเขามาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ

ถามว่าตอนนี้รักไหมก็ยัง
ก็ยังรักแต่คือเราไม่ไหวกับพฤติกรรมของเขา
เขาเสพหนักแล้วเขาก็แบบทำร้ายร่างกายเราเวลาเราขอเลิก

จนถึงวินาทีตอนนี้อยากพูดอะไรกับเขาถ้าเขาดูอยู่
เขาดูอยู่ก็อยากให้แบบจบกันดีอย่างนี้

แล้วเขาก็แบบของเงินเราเยอะอะ
อยากให้เขามารับทราบข้อเก่าหาที่ทำ
เพราะว่าเขาในเมื่อเขาพูดว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
เราก็บอกว่าสิ่งที่เราพูดเป็นความจริงทุกอย่าง
เธอบอกว่าพอมีข่าวออกไปอะค่ะ
ตัวในเอก็ไม่พอใจ

ขู่เธอเลยว่างั้นไปเจอกันในศาลก็แล้วกัน
ทีนี้นะคะเพื่อความเป็นธรรมเราก็พยายามติดต่อในเอผู้ถูกกล่าวหาด้วย
ก็จะต้องเปิดโอกาสให้ในเอได้ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ในเอให้ข้อมูลมาบางส่วน
แต่ก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้
ทีนี้เรื่องทางคดีตำรวจสพบังใหญ่บอกว่า
เบื้องต้นในเอก็จะต้องถูกแจ้งข้อหาบุกรุก

แล้วก็จะต้องรวบรวมหลักฐานก่อน

มันก็จะเป็นหมายจับตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ